กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
หลังจากที่เรารู้จักที่มาของเมนูและวัตถุดิบต่างของกวาเมง
ช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วล่ะค่ะ
นั่นก็คือการชิมว่าแต่เมนูนี้จะอร่อยขนาดไหน
ไปฟังจากปากคุณน็อตพร้อมๆกันเลย

เพราะว่าเราจะกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
แล้วก็ต้องชิมชาม อันนี้ยอดน้ำค้างเป็นชายอดนิยมที่สุดของที่นี่
ยอดน้ำค้างนี่เป็นชาที่นี่ค่ะเขาเขาต้องเก็บหนึ่งปีหนึ่งครั้งค่ะ
อ๋อปีหนึ่งเก็บครั้งเดียว ค่ะ ปีละนำคางค่ะ ปีหนึ่งครั้งค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อชายอดน้ำค้าง อันนี้มีชื่อเสียงมาก ค่ะ
ค่ะอันนี้ขึ้นชื่อค่ะใช่อย่างนี้ ขึ้นชื่อเลยนะครับผม
ถ้างั้นเราลองชิมกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากแห้งก่อนแล้วกันนะ ลองชิม นะคะ
ทานยังไงแม่สอนหน่อยคลุกเขาแล้วกัน ไม่ต้องคลุกแล้วค่ะอันนี้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
อ๋อเรียบร้อยหมดแล้วเราคลุกให้เรียบร้อยแล้ว อ่าลองชิม คลุกเรียบร้อยแล้วค่ะ

เผ็ดมากไหมคะ มีความเผ็ดนะของตัวพริก คั่วของเราใช่ไหมพริกกะเหรี่ยงของเราใช่ไหม พริกกะเหรี่ยงค่ะ
แต่ไม่ได้เผ็ดขนาดที่ว่าทนไม่ไหวแล้วมันจะมีความหอมพิเศษของกลิ่นของอะไรก็ไม่รู้อะ
กลิ่นนี่มันจะเป็นเผ็ดค่ะหมักเอ่อพริกกะเลียง ไอ้กลิ่นหอมหอมนี่มันมาจากพริกกะเหรี่ยงเลยเหรอ
ผิดกะเหลี่ยงกับกระเทียมเจียวค่ะ ค่ะ พอผสมกับงาขาวด้วย ผสมกับงาด้วยผสมกันหลายอย่างมันจะมีความหอม
ความมันแล้วก็รสชาติมันค่อนข้างจัดจ้านเหมือนกันนะ แล้วตัวเส้นก็จะนุ่มนุ่มจะไม่แข็ง ค่ะ
จะไม่เหนียวจะนุ่มนุ่มนะฮะก็เป็นรสชาติที่น่าจะถูกปากคนไทยแหละเพราะรสชาติจัดจ้านครบรสพอสมควรนะครับผม
อะอันนี้รสชาติเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันเลยเหรอ ไม่เหมือนกันค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่มีน้ำตาลค่ะ อันนี้ต้องคลุกเขาเข้ากันแล้วล่ะ อันนี้คลุกค่ะ.
ต่างกันค่ะ อันนี้จะออกเค็มๆอาจจะเป็นเพราะน้ำซุป
มีความเค็มแล้วก็รสของมะเขือเทศจะเข้มข้นกว่า
สัมผัสเส้นสองอันไม่ได้ต่างกันคล้ายกัน
เพราะว่าก็ลวกเหมือนกันถูกไหมลวกเหมือนกัน.

เป็นน้ำกับมันแห้งเพราะฉะนั้นเส้นเส้นไม่ได้ต่าง
แต่รสชาติของแบบแห้งกับแบบน้ำเนี่ยต่างกันชัดเจนเลย ค่ะ

ยำไปยำเส้นไปอันนี้ก็เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวที่มีรสชาติเข้มข้น

แล้วคนที่นี่นิยมทานแห้งกับน้ำชอบไหนมากกัน

พ่อเป็นคนที่นี่เขาชอบกินน้ำค่ะ
บอกเลยว่าจะถูกปากคนคนที่เป็นคนไทยใช่ไหมมากกว่า

อะตามธรรมเนียมเราต้องปิดท้ายด้วยชา อันนี้อันนี้เขาทำอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าชานี่เขาใส่ที่นี่ค่ะ ใส่ที่นี่เสร็จแล้วก็เขาเอาอันนี้
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อ่าทำอย่างนี้ค่ะทำอย่างนี้ค่ะแล้วไง
ค่ะเขาเอาอันนี้ออกมา ค่ะ เขาเขาจะเติมอันเนี้ย เอาอันนี้ออกมา
เขาอันนี้อ่างตาตาใส่ตาจะสว่างดีค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันมีขอนก็เอาเขาเขามืนอ่างตาอย่างเงี้ย นี่เหรอ
โอ้นี่ใครหลอกเราไม่ได้นะตาสว่างหมดแล้ว อันนี้เอ่อเพราะว่าเราปวดก็ต้องเอานวดนวดนวดค่ะ
ถ้าปวด ก็มันอ๋อมันมีความอุ่นไง ก็นวด ความอุ่นค่ะมันนวด
ให้เลือดลมหมุนเวียนดีใช่ไหม เขานวดอย่างนี้ค่ะ อากาศหนาวเขาต้องกินชาทุกมื้อค่ะ อืม
กินอาหารเสร็จก็ค่อยชิมชา เออแต่ชาค่อนข้างหอมมีความหอมเป็นเอกลักษณ์นะ
ชาติดีทานแล้วก็รู้สึกมันชุ่มคอด้วย มันชุ่มคอนะ ชุ่มคอค่ะ
นี่ก็คือวิธีการรับประทานอาหารทั้งหมดนะฮะพูดถึงร้านของป้านวยดีกว่า
ของเราถือว่าเป็นร้านดังของจังหวัดแม่ห้องศรเลยก็ว่าได้ เรียกว่าอย่างนั้นค่ะ
คนท้องถิ่นแถวนี้ล่ะมาทานกันบ่อยไหม อ่าคนหมู่บ้านก็กินค่ะ
ท่องเที่ยวไม่มาก็คนหมู่บ้านกินหน้าผวนก็ก็กินค่ะ
ถ้าใครมาแม่ห้องศรแล้วไม่มาทานกาเมงที่ร้านป้านวยเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงเลยนะถ้าพูดขนาดเนี้ย
ใช่ไหมรู้สึกไงบ้างที่เราเป็นร้านที่มีชื่อเสียงของจังหวัดแม่ห้องศร
ดีใจไหมที่แบบว่า ก่อนจากกันเนี่ยคุณป้านวยเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อย ดีใจค่ะดีใจค่ะ
ถ้าเกิดว่ามาแม่ห้องศรเนี่ยจะมาร้านป้านวยเนี่ยมายังไงอยู่ที่ไหน
อยู่ในหมู่บ้านรักไทยค่ะอ่าอยู่ในหมู่บ้านรักไทย
เออป้อป้อเปิ้นขึ้นมาที่วันลักไทยป้อมาหันร้านเฮาอยู่ตั้งเหนือหมู่บ้าน
เออมันมีตังใช้ให้เขามากินก๋วยเตี๋ยวเฮา
ก็คือแปลว่าถ้ามาถึงหมู่บ้านรักไทยแล้วเนี่ยร้านป้านวยอยู่ซ้ายมือร้านแรกเลย
วันนี้ต้องขอบคุณป้าหน่วยมากเลยครับ ขอบคุณมากค่ะ
แค่เมนูแรกก็หน้าตาน่าทานแบบสุดที่สำคัญโดดเด่นไม่เหมือนใคร
ขนาดชื่อเสียงโด่งดังไปไกลถึงอำเภออื่นกันเลยทีเดียว
ซึ่งป้านวยแอบกระซิบมาว่ามีคนในอำเภอเมืองนั่งรถนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ข้ามป่าข้ามเขาเพื่อมาทานเมนูกวาเม้งฝีมือป้าหน่วยให้ได้
แม้แบบนี้ก็ต้องยกให้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเซเลบริตี้ประจำบ้านรักไทยแล้วล่ะค่ะ
แต่จบจากร้านป้านวยเราจะพาไปอร่อยกับเมนูถั่วภูอุ่น
เมนูนี้ความเด็ดดวงก็ไม่แพ้เมนูอื่นเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าทั้งแม่ห้องศรเนี่ยมีร้านที่ขายเมนูนี้แค่สามร้านเท่านั้น
โอ๊ยอะไรจะ rare item เบอร์นั้น
เอาเป็นว่าช่วงหน้ามาดูหน้าตาของเมนูถั่วพูอุ่นร้อน
พร้อมกันแล้วกันว่าจะมีที่มาและหน้าตายังไงนะ